ดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับที่สนามซ้อมนะครับก็มีคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะครับประธานสโมสรฉลองการนักเตะถึงสนามซ้อม
ซึ่งจะทำให้ทีมได้เงินจากค่าถ่ายทอดสดหรือว่าค่าลิขสิทธิ์จำนวนมากในการลงแข่งขันปีหน้านะครับ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยมหาศาลในการลงทุนเพียงแค่น้อยนิดแต่ได้กำไรจริงครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ ประสบความสำเร็จแบบสูงสุด
ยกย่องว่าเป็นการประสบความสำเร็จระดับปรากฏการณ์เลยทีเดียว
เพราะว่าหากเทียบขุมกำลังแล้วก็เรื่องของนักเตะมูลค่าทีมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรองหลายสโมสรเลย
เฉพาะอย่างยิ่งเหล่าบรรดาสโมสรที่เป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์เขาบอกว่าเป็นรองมากเลยทีเดียว
แต่สุดท้ายกลายเป็นเทพนิยายแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แล้วก็สามารถครองแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ถึงขั้นต้องมากันที่ประเทศไทยเลยนะครับก็คือพระพรหมมังคลาจารย์หรือว่าท่านเจ้าคุณธงชัยครับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารที่ออกแบบผ้ายันรุ่นแพ้ไม่เป็นนะครับ
จริงใช้คำว่ารุ่นไม่ได้หรอกครับก็มีอันเดียวนี่แหละครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยหลายคนขอกันจริงๆเลย

ใช่หลายคนขอกันมากนะครับคืออัคระจริงเนี่ยก็อยู่ที่เลสเตอร์นั่นแหละครับ
ตอนนี้ท่านก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษเพื่ออวยพรให้กับนักเตะ
เมื่อวานครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้ไปสอบถามเกี่ยวกับความสำเร็จในครั้งนี้
ซึ่งท่านเจ้าคุณก็บอกนะครับว่าองค์ประกอบสำคัญคือการบริหารจัดการที่ดีของคุณวิชัย
ที่ถือว่าใครนั้นอยากจะประสบความสำเร็จอย่างเลสเตอร์นะครับ
หมั่นทำความดีรักษาศีล สมาธิแล้วก็ปัญญาก็จะประสบความสำเร็จได้ครับ
แต่ทุกคนทราบไหมว่า ในสิ่งที่อยู่ในพระยันนี้ คืออักขระที่เป็นตัวแทนของ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์

ศีลสมาธิปัญญา มันเป็นสิ่งที่ต้องศึกษา
นอกจากนี้นะครับท่านเจ้าคุณทงชัยก็เตรียมนำพระศิวนาคราชนะครับ
ไปมอบให้กับบรรดานักเตะแล้วก็สตาฟของเลสเตอร์
ในการเดินทางไปครั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคล
ในการนำเลิกนำชัยให้กับเลสเตอร์ไปอีก ยาวไกลเลยนะครับ
หลังจากนี้ต้องประสบความสำเร็จแบบต่อเนื่อง
รวมถึงพระเครื่องนะครับเป็นรูปลิงขี่ม้า
เพื่อให้ประสบความสำเร็จรวดเร็วเหมือนดังลิงและก็ม้าครับ

โดยเฉพาะศูนย์หน้าของพวกเขาอย่างเจมี่วาดี้เร็วติดจรวดเลยแหละ
แจกนักข่าวด้วยนะเมื่อวานใครไปนี่ได้หมดเลยนะครับ
ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณวิชัยศรีวัฒนประพาเจ้าของสโมสร
ก็เชื่อว่าความสำเร็จในครั้งนี้นะครับน่าจะมาจากการที่คุณวิชัย
ได้นำวัฒนธรรมตะวันออกคือการดูแลเอาใจใส่แบบครอบครัว
ผสมผสานกับวัฒนธรรมตะวันตกที่มีความเป็นมืออาชีพ
และต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ครับ
สิ่งที่ผม ความแตกต่าง จาก การบอกเล่าหรือ
สิ่งที่เป็นในระบบการดูแลทีมฟุตบอลคือ
เจ้าของสโมสร ผู้บริหารสโมสร
นักเตะเนี่ยต่างคนต่างทำหน้าที่
วัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยหรือคนไทย

ซึ่งวัฒนธรรมหรือขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเนี่ย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นความมีเสน่ห์ของคนเอเชียด้วยนะครับ
เมื่อนำไปใช้กับชาติตะวันตกเนี่ย
มันสร้างความประทับใจ
แล้วก็ทำให้คนตะวันตกเห็นความแตกต่าง
นี่คือสิ่งที่คุณวิชัยนำไปใช้

ซึ่งเป็นสีประจำสโมสรกับสีเหลืองครับ
ซึ่งเป็นสีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบเกมกับเอเวอร์ตันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งนี่ยังไม่รวมค่าตัวหรือว่าของที่ระลึก
และการเข้าไปเล่นในศึกแชมเปญสลีกปีหน้าด้วยนะครับ
มีได้ก็มีเสียคุณผู้ชมเพราะว่าที่เสียแน่นอนก็คือร้านรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษ

ก็เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้แล้วสำหรับการคาดการณ์แบบนี้นะครับ

ก็รับปากว่าเตรียมที่จะใส่กางเกงในตัวเดียวครับจัดรายการ
หลังจากที่เคยสัญญาว่าหากทีมจิ้งจอกสยามคว้าแชมป์มาครองได้
เขาจะทำแบบนั้นนะครับ
โอ้โหก็ต้องรอดูว่าจะทำจริงไหม
แล้วก็อยู่กับทีมชุดใหญ่ด้วยตั้งแต่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้า
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ
ปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกร รายการฟุตบอลนี่แหละ
ก็บอกเหมือนกันว่าจะเอากางเกงมาครอบศีรษะอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็เคยทำมาแล้วนะครับในเกมไทยลีก
แล้วก็ถอดกางเกงที่ตัวเองใส่เตะแหละ
เอาขึ้นมาครอบศีรษะเลยโดนแบนไปเลยตอนนั้นนะครับ

เล่นเลยครับก็เป็นสีสันจากหลายคนที่ไม่เชื่อว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น
ซึ่งผมเองเนี่ยยังไม่อยากจะเชื่อ
แต่ยินดีกับความสำเร็จของคนไทยที่ไปบริหารทีมสโมสร
ระดับอังกฤษแล้วสามารถที่จะคว้าแชมป์ลีกได้
โชคดีที่คุณไม่เชื่อแล้วไม่ไปท้าทายอะไรไว้
ผมผมเซฟตัวเองอยู่แล้วนะครับดี